คนร้ายรายนี้ทั้งออกอุบายที่แบบซับซ้อนมากเลยนะ

แม่ค้าขายผักผลไม้เสียท่าอยู่นั่งซ้อนจักรยานยนต์

พอกลับมาคิดอีกทีฉันไม่เคยไปไหนกับใครมาก่อน

คือเหมือนกับตอนนั้นเขาไม่รู้สึกตัวเหรอคะหรือว่ายังไง
แม่ค้าบอกสงสัยจะโดนป้ายยา
คุณผู้ชมฮะนี่การเตือนภัยเลยนะครับ
แม่ค้ารายนี้ก็คือนางสาวอำพรหานโกยอายุสามสิบเก้าปี
เป็นแม่ค้าขายผักขายผลไม้
ในซอยสัตหีบสุขุมวิทยี่สิบสาม จังหวัดชลบุรีนะครับ
ก็ร้องผู้สิทธิ์ข่าวเลยขอให้ช่วยหน่อย
ช่วยติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุลักษัพ
คุณอุตส่าห์เก็บเงินเก็บทองนะ
อุตส่าห์ขายมะม่วงมะนาวได้แต่ละลูกแต่ละผลเนี่ยนะครับ

มีคนหนึ่งเป็นผู้ชายผอมสูงอายุสักสี่สิบเนี่ย
หมวกกันน็อกปิดแมสใส่เสื้อผ้ามิดชิด
ขี่รถจักรยานยนต์สภาพใหม่สีดำไม่ทราบรุ่นและทะเบียน

ขอซื้อมะม่วงสุกแล้วก็มะนาว
ราคาที่ซื้อไปคือ๑๓๐บาท

ก็รอตังทอนแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ

ผู้ชายคนนั้นก็โอ้โหสอบถามไอ้นี่เท่าไหร่อันนู้นเท่าไหร่
สอบถามอีกเยอะเลยทำทีเป็นคุยโทรศัพท์บ้างแหละ

บอกว่าโอ้นี่เมื่อกี้ผมคุยกับเจ้านาย

เดี๋ยวจะขอเหมาผลไม้เนี่ยโดยเฉพาะมะม่วงสุกเนี่ย
ทำข้าวเหนียวมะม่วงใช่ไหมเอาไปเลี้ยงคนงาน
บอกแม่ค้าไปไปด้วยกันก่อน
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปกับผมหน่อย
ไปตกลงราคากับเจ้านายผมหน่อย
ตกลงที่ไหนคุณที่โครงการก่อสร้าง
แม่ค้าบอกอยู่ฉันก็ขึ้นรถไปกับเขา

นำเธอไปปล่อยทิ้งไว้ที่โครงการหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
แล้วผู้ชายคนนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลย
ทีนี้เธอสลึมสลือแล้วถามคนงานคนอื่น
บอกว่านี่เขาจะเหมามะม่วงฉันหรือเปล่า

ตอนนั้นเธอเริ่มรู้สึกตัวแล้วตกใจฉุกคิดขึ้นได้ว่า
เราขึ้นรถมากับเขาได้ยังไงเนี่ย
ก็เลยขอให้คนงานที่ไซส์งานก่อสร้างเนี่ยนะฮะ
ช่วยขี่รถกลับมาส่งที่ร้าน
พอมาถึงที่ร้านนะจึงรู้เลยคุณ
จึงรู้ว่าคนร้ายหลังจากพาเธอไปทิ้งแล้วนะ
คนร้ายย้อนกลับมาที่แผงขายมะม่วงมะนาวของเธอ
แล้วเอากระเป๋าเงินไปในนั้นมีเงิน หนึ่งหมื่นบาทอืม
คุณผู้ชมรวมถึงธนบัตรเก่าที่สะสมมานาน
เป็นเอกสารสำคัญของครอบครัวก็มีเอกสารสำคัญครอบครัวอยู่ด้วย

ถือว่าเป็นเงินทุนก้อนสุดท้ายของชีวิตเลยนะ

แล้วเธอบอกตอนนี้เหลือเงินเท่าไหร่เองติดตัวอยู่สองร้อยบาท
ที่ผ่านมาไม่เคยยอมไปไหนกับใครเลยหากไม่สนิทกันจริง
คราวนี้ฉันแปลกใจตัวเองยอมขึ้นรถไปกับคนร้าย

จำได้นะว่าตอนคนร้ายมาซื้อของ
คนร้ายเหมือนเอามือมาเหมือนจะแตะเนื้อต้องตัวเธอหลายครั้ง
เธอก็เลยเชื่อว่าถูกป้ายยาแล้วก็มาฉกทรัพย์แน่นอนนะครับ

รวมถึงฝากสื่อให้ไปถึงตำรวจหน่อย
ให้ตำรวจตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็ว

คือหลักฐานเรื่องของการป้ายยาแล้วทำให้เคลิ้มแล้วก็รูดทรัพย์ไป
มันยังไม่ได้มีหลักฐานอะไรทางวิทยาศาสตร์ที่สรุปได้แน่ชัด

พวกป้ายยาเนี่ยเอามือเอายาใส่มือแล้วมาใกล้เรา

ต้องรอดูแล้วค่ะว่าอย่างที่คุณน้ำแข็งบอก
มันยังไม่มีอะไรออกมาชัดเจนว่ามันมีการป้ายยาจริง